ดูเรื่องของการเมืองใกล้ตัวช่วงนี้ต้องติดตามกันนะครับ
ตอนนี้กรกตย้ำนโยบายหาเสียงของพักการเมืองแต่ละพักที่ตอนนี้เขาแบบ
โอ้โหตีกลองรัวสนั่นในการลุยพื้นที่ต้องระบุแหล่งที่มาของงบประมาณและความคุ้มค่าให้ได้
ค่าโทษนะฮะพักไหนฝ่าฝืนนะฮะโดนปรับ ห้าแสนเลย
เรื่องนี้ต้องขยายความกันหน่อยฟังการขยายความจากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ท่านผู้ชมที่ดูรายการนี้อยู่ ถ้าอายุมากหน่อยต้องถามว่าเคยดูหนังขายยาไหมครับ

เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้หรอกในอดีตเนี่ย โทรทัศน์เนี่ย ในอำเภออาจจะมีสัก สักบ้านสองบ้านหรือบางอำเภอไม่มีเลยเพราะว่าไฟฟ้าไม่มีใช้
ฉะนั้นบริษัทขายยาทั้งหลายเนี่ยเขาก็ใช้วิธีไปจ้างหนังให้ไปเล่ฉาย เขาเรียกว่าหนังขายยา
คือฉายไปสักพักหนึ่ง ก็หยุดฉาย แล้วโฆษกก็มีหน้าที่

เอายาที่ติดรถไปนั่นแหละขายให้ชาวบ้าน วิธีการโฆษณาขายยาเนี่ย เรียกว่าพูดได้พูดเอา
คนพวกนี้เก่งครับ รู้ว่าชาวไร่ชาวนาเขาเป็นโรคอะไร ขึ้นจากนาทำไร่เสร็จก็เมื่อยเนื้อเมื่อยตัว
ใครเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวก็กินยานี้ใครปวดหัวตัวร้อนก็กินยานี้ ใครท้องไส้ไม่ดีก็กินยาตัวนี้
ใครปวดเมื่อยใครมีประจำเดือนกินยาตัวนี้เรียกว่าใครเป็นอะไรก็ตามแต่กินยานี้ ตัวเดียวหายหมดเป็นยาเทวดา
ผมเอาเรื่องนี้มา หยิบมาพูดผมกำลังจะบอกว่า พรรคการเมืองเดี๋ยวนี้ เริ่มหาเสียงแบบหนังขายยา คือพูดได้พูดเอา
ไม่คำนึงถึงว่าสิ่งที่พูดนั้นจะได้หรือไม่ได้
หนังขายยานั้นเนี่ยขายยาเสร็จ ฉายหนังเสร็จก็เก็บจอ ไปฉายแล้วไปโฆษณาไปขายยาอำเภออื่น
คนกินหายหรือไม่หายไม่รู้ ไม่รับผิดชอบ โฆษณาการหาเสียงพรรคการเมืองก็เหมือนกัน
เลือกตั้งแล้วทำได้หรือทำไม่ได้ไม่ต้องรับผิดชอบพวกเดียวกัน

มันมีความรู้สึกว่านี่เรากำลังจะถอยหลังไปถึงไหน
พรรคการเมืองพูดยังไงก็ได้ให้คนไปลงคะแนนหนังขายยาพูดยังไงก็ได้
ให้คนซื้อยาที่เอาไปขาย หนังขายยาเนี่ย เขายังมี เขาตอนหลังก็ยังมีอย. ก็ก็เลิกไป
พรรคการเมืองเนี่ย พูดโดยไม่คำนึงว่านโยบายนั้นจะทำได้หรือทำไม่ได้
โดยเฉพาะนโยบายลดแลกแจกแถม นโยบายลดแลกแจกแถม
ยกตัวอย่างเวลานี้ เงินสวัสดิการแห่งรัฐ
หรือเงินที่ไปแจกจ่ายให้บัตรคนจน เมื่อมีพรรคการเมืองเสนอว่า
เขาพร้อมจะให้จากสามร้อยเป็นเจ็ดร้อย พรรคคู่แข่ง ก็เกทับว่าฉันจะให้ หนึ่งพัน เลย
พอขึ้นเวทีดีเบตบางพักบอกว่าผมให้พันสองคนก็เฮ
บางพักบอกผมให้พันห้า บางพักเนี่ยบ้าไปจนถึงสองพัน
คนก็เฮปรบมือกองเชียร์ก็เฮ เพราะถือว่าได้บรับคู่แข่งได้
หรือกรณีที่ เงินที่แจกจ่ายให้ชาวไร่ชาวนา
จะเป็นเงินที่เอาไปเตรียมการเพาะปลูก ซึ่งตอนนี้เขาก็เขาก็ช่วยก็ดีแล้ว
แต่ว่าเอามาเกทับใส่กันว่าเธอให้เท่านั้นฉันต้องให้เท่านี้
เธอให้เท่านี้ฉันต้องให้เท่านั้น ไม่ยอมแพ้กัน
พูดได้พูดเอา โดยเฉพาะเป็นเวทีดีเบตบนเวทีดีเบต
ที่เขาเชิญแต่ละพรรคแต่ละพรรคแต่ละพรรคแต่ละพรรค ไป ไปดีเบตกัน
กระทั่งเรื่องของการพักหนี้พักดอก
พักหนี้พักดอก ก็สู้กันแหลกเกทับกันแหลก
ใครพักต้นพักดอกได้มากกว่ากัน
สมัยก่อนเนี่ยเคยมีบางพรรคว่าเสนอเลยว่าเลือกเขาสิ เขาจะยกหนี้ให้เลย
ใครเป็นหนี้ใครยกหนี้ให้หมดนี่ ยังกล้าพูดถึงขนาดนั้น
ยังกล้าพูดกันถึงขนาดนั้น หรือแม้กระทั่ง
โครงการสามสิบบาท ซึ่งเป็นโครงการดี
หลักประกันสุขภาพทั่วหน้า แต่ว่าเราก็รู้ว่า
โครงการหลักประกันสุขภาพทั่วหน้ามันเป็นภาระการเงินของคลังของรัฐมาก
ในอนาคตเนี่ยไม่รู้จะทำกันยังไง แต่แม้กระนั้น
ก็มีหลายพักเกือบทุกพักการเมือง หยิบเอาโครงการ
หลักประกันสุขภาพทั่วหน้ามาเป็นสามสิบบาท พลัส ก็แปลว่า
บวกโน่นบวกนี่บวกนั่นบวกนี่ ตอนนี้ก็เห็นป้าย บางพรรคบอกว่า
เป็นมะเร็งก็รักษาฟรี เรื่องการฟอกไตก็ฟรี
ไหนก็ฟรีหมด โดยไม่คำนึงว่า เอาเข้าจริงแล้วจะทำได้ไหม
ทั้งหมดเนี่ยตั้งคำถาม ฟังแล้วตั้งคำถามได้สองข้อ
ข้อที่หนึ่ง เงินที่ว่านั่นเงินใคร ไม่ใช่เงินพ่อแม่ของนักการเมืองนี่ครับ
แต่มันเป็นเงินของรัฐบาล เป็นเงินภาระของการคลังเป็นเงินของประเทศ
จะเอามาใช้ วันก่อนเห็น ที ดี อาร์ ไอ ที ดี อาร์ ไอ ประเมินว่า
ถ้าแต่ละโครงการมาทำได้อย่างที่ว่าเนี่ย
ปีหนึ่งเราจะใช้เงินประมาณสามล้านล้านบาทเอาเงินมาจากไหนล่ะครับ
แล้วมีเงินให้ทำไหม ไอ้ที่หาเสียงกันเนี่ย
เฉพาะตอนนี้ประเทศชาติเป็นหนี้มากมายมหาศาลอยู่เท่าไหร่
ก็รู้กันอันเนื่องมาจากหนี้เก่าแล้วมาบวกหนี้ใหม่
หนี้ที่เรามากู้เอากู้มา มาใช้ในการ ดูแลรักษาป้องกันโควิด
มหาศาล ยังคิดกันว่าเราจะเอาเงินจากไหนไปใช้หนี้
ใช้ไปอีกกี่ปี แล้วนี่มาโฆษณากันแบบนี้
ผมบอกตอนต้นว่า โฆษณาขายยาเนี่ย
แต่ก่อนไม่มีออย.
ตอนหลังเขามีออย ออยเขาจะไปดูว่า
คำโฆษณาที่ว่านั้นเนี่ยมันเกินเลยไปไหม
หลอกลวงประชาชนไหมทำให้ประชาชนหลงเชื่อไหม
อ้าวการโฆษณาอาหารและยาเดี๋ยวนี้ดีขึ้น

แต่การโฆษณาของพักการเมือง มีใครคุมล่ะครับ
มีครับ กกต.

มีหน้าที่กำกับควบคุมการเลือกตั้ง
ที่คุณบุ๊กโปรยไปเมื่อสักครู่ว่า
กรกตเขาย้ำนโยบายหาเสียงนะ

ต้องบอกว่าที่มาและความเสี่ยงด้วย

กกตบอกว่าต่อไปนี้
ใครจะหาเสียงที่จำเป็นต้องใช้เงิน
ต้องดูว่าคุณเอาเงินมาจากไหน

ความคุ้มค่าที่เอาเงินไปใช้
กับสิ่งที่ประชาชนจะได้มาคุ้มไหม
คุ้มค่าไหมนี่เขาต้องไปวิเคราะห์
แล้วถ้าพักไหน ปล่อยประละเลย
เขาบอกว่าจะปรับห้าแสนบาทนี่
ฉะนั้นผมคิดว่า
กกตมีปัญญาจะเอาจริงไหม

ถ้ากรกตไม่เอาจริง
ก็กลายเป็นว่ามีปืนแต่ไม่มีกระสุน

อันที่สอง โทษปรับ
โทษปรับเนี่ยบอกว่าปรับห้าแสนบาท

เอาเงินมาใช้กันเป็นพันล้านหมื่นล้าน
กะอีแค่ทำความผิดแล้วปรับห้าแสนบาท

ฉะนั้นไม่มีประโยชน์หรอกครับ

ก็ยุติการหาเสียงแบบโกหกมดเท็จไม่ได้
หาเสียงแบบสมองไม่สมประกอบ
คิดแต่จะเกทับกันอย่างเดียว

โลกมันเดินทางมาถึงนี้แล้ว
ฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งที่คนไทยควรจะทำ

สั่งสอนพักการเมืองที่หาเสียงแบบนี้
ไอ้ที่ขึ้นเวทีแล้วรับกันไปรับกันมาจะแจกโน่นแจกนี่
แล้วเฮเฮกันเนี่ย เฮได้ แต่อย่าลงคะแนนให้
ให้พักการเมืองแบบนี้ได้มีบทเรียนว่า คนไทยยุคนี้ไม่โง่แล้ว
คนไทยเขาก็รู้เท่าทัน อะไรเป็นไปได้อะไรเป็นไม่ได้
เป็นไปไม่ได้แค่ไหนเป็นไปได้แค่ไหนเป็นไปไม่ได้
ใครหลอกคนใครไม่หลอกคน จะได้รู้กัน
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

อย่างที่บอกไปการเมืองต้องติดตามใกล้ชิดเนอะ